เอ้าคุณผู้ชมฮะเรื่องราวของน้ำหนักกันนะแหม ทำไม โอ้ยผู้หญิงก็เป็นกังวลเรื่องของน้ำหนักใช่ไหม อย่าพูดเลย หนัก
คือจะบอกว่าตอนนั่งก็สบายดี ไม่สบายตอนล้ม
ใครจะไปสบายนึกว่านั่งแล้วแบบปรับเป็นเบาะนอนได้เหมือนโซฟาเบส
คือมันเป็นที่นั่งอารมณ์แบบคล้ายรังนกอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ไหมแล้วมันก็จะดึงดีดึงดีอย่างเงี้ยแน่ๆ
จริงแล้วมันไม่น่าจะสายนะเราน่าจะนั่งให้มันนิ่งมั่นคงไหม
ไม่สมดุล อ๋อมันเสียสมดุล

เออเอาเอาเอาดูกันให้ดีแล้วกันบางทีนะคือไม่ได้มาบูลลี่เรื่องน้ำนงน้ำหนัก
จริงไม่ได้น้ำหนักเยอะก็มีโอกาสล้มได้เหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหมมันสมดุลมันไม่ดี เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น จริง ค่ะ
อาจจะต้องถ่วงตรงขามันหน่อยไหมด้าน หลังอะเนาะ เออ เอา อิฐบล็อกอะไรเงี้ยเออนะคือ บางที ก็ ต้องระวัง กันด้วยเพราะเก้าอี้หรือเปลบางที่มันก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้แกว่งไกว บางทีก็ขอแค่ให้ได้นั่งพักก็พอ ใช่ นะ เป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะถึงได้เอามาเตือนกันอย่าว่าเขานะ ใช่ใช่ มันไม่ใช่ ชิงช้า เออมันไม่ใช่ชิงช้าคุณไม่ต้องไปไกวมันคุณ นั่งให้มันนิ่งๆมันจะได้ มั่นคงเนาะ